เชื่อว่าหนึ่งในความภาคภูมิใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจของคนไทย
ก็คือการได้เกิดมาอยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งทรงเปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพ
และพระปรีชาสามารถทั้งด้านศาสตร์และศิลป์นะคะ
โดยเฉพาะพระปรีชาสามารถในการพระราชนิพนธ์เพลงและทรงดนตรี
ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากสารคดีในหลวงในชุดอัครศิลปินค่ะ
ดนตรีเป็นส่วนหนึ่งของข้าพเจ้า
จะเป็นแจ๊สหรือไม่แจ๊สก็ตาม
ดนตรีล้วนอยู่ในตัวทุกคน
เป็นส่วนที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคนเรา
สำหรับข้าพเจ้าดนตรีคือสิ่งประนีตงดงาม
และทุกคนควรนิยมในคุณค่าของดนตรีทุกประเภท
เพราะว่าดนตรีแต่ละประเภทต่างก็มีความเหมาะสม
ตามแต่โอกาสและอารมณ์ที่ต่างๆกันไป
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระป
มินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระราชทานแก่นักข่าวชาวอเมริกัน
ในรายการเสียงแห่งวิทยุอเมริกา
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน
โดยสำนักงานอุทยานการเรียนรู้องค์การมหาชน
อันเชิญมาไว้ในหนังสือชุดเลิศล้ำคำกรองทำนองแห่งแผ่นดิน
ที่จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
และในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม
เพื่อถ่ายทอดให้ประสบนิกรชาวไทย
ภาคภูมิใจในองค์คีตะมหาราชาแห่งสยามประเทศ
ผู้ทรงเปี่ยมล้นด้วยพระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถด้านดนตรี
และพระราชนิพนธ์บทเพลง
เริ่มศึกษาวิชาการดนตรีอย่างจริงจัง
และทรงศึกษาอย่างลึกซึ้ง
จนถึงการเขียนโน้ตและการบันเลงแบบคลาสสิก
ต่อมาจึงทรงเริ่มฝึกดนตรีแจ๊สโดยเครื่องดนตรีที่ทรงโปรดปราน
ได้แก่ แซ็กโซโฟน คลาริเน็ต และทรัมเป็ต
นอกจากนี้ยังทรงเล่นกีต้าและเปียโนได้อีกด้วย
ด้วยความสนพระราชหารุทัยในการดนตรีประกอบกับพระอัจฉริยภาพ
ทำให้ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นนักดนตรีผู้มีฝีมือระดับสูง ทั้งด้านศาสตร์และศิลป์
ทั้งการส่งพระราชนิพลบทเพลงและการทรงดนตรี
พระองค์มีพระปรีชาสามารถในการทรงเป่าโซปราโนแซกโซโฟนได้อย่างดีเยี่ยม
ทั้งยังเคยได้ทรงดนตรีกับนักดนตรีแจ๊สที่มีชื่อเสียงระดับโลก อาทิ เบนนี่ กู๊ดแมน หลุยส์ อาร์มสตรอง สแตน เกต เป็นต้น
ไม่เพียงเท่านั้นสถาบันการดนตรีและศิลปะการแสดงแห่งกรุงเวียนนา
ยังได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ประกาศนียบัตรเกียรติคุณชั้นสูง แด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ให้ทรงดำรงตำแหน่งสมาชิกกิติมศักดิ์และได้ขอพระราชทานจารึกพระปรมาภิไธย
ลงบนแผ่นหินสลักของสถาบัน เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐออสเตรีย
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านดนตรี
ที่แม้แต่โลกยังยกย่องเชิดชู ปวงชนชาวไทยจึงพร้อมใจกันเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ให้ทรงเป็นองค์คีตะมหาราชาแห่งแผ่นดิน
โปรดติดตามตอนต่อไป